เรื่องราวความประทับใจมีมากมายเหลือเกินค่ะ
ก่อนที่จะเข้าจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีคุณครูค่ะคณะหนึ่งที่เป็นคุณครูสมัยเด็กนะคะ
ก็ตั้งแต่ประถมเลยคุณผู้ชมนะคะได้มายืนรอร่วมบริจาคเงิน
แนบข้อความที่สุดแสนจะวิเศษสำหรับเจ้าตัวมาแบบนี้ด้วยนะคะ
ตูนสิทธิ์รักครูสมศุกร์และพี่ป๊อป
ขอส่งกำลังใจช่วยให้ตูนมีสุขภาพแข็งแรง
วิ่งสู่จุดหมายปลายทางโดยปลอดภัยนะลูก
ตูนเป็นสิทธิ์ที่รักที่ครูภาคภูมิใจมากที่สุด
ตูนเป็นคนเก่งคนดีและมีความสุข
ภาพที่ประทับใจครูเสมอมา
คือเด็กชายตัวน้อยหน้าตาน่ารัก
เรียนอยู่ชั้นป ห้า ถึงป หก ค่ะ
ทำแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษเสร็จก่อนใคร

นั่งยิ้มรอส่งเป็นคนสุดท้าย
ทุกวันเพื่อให้คุณครูนั้นทำโทษ
โดยการร้องเพลงให้เพื่อนฟังด้วย คือยอมส่งเป็นคนสุดท้ายอะ เพื่อที่จะร้องเพลงให้เพื่อนฟัง โอ้ยน่า เอ็นดูนะคุณ เออยังต่อด้วยนะคุณ ค่ะ อยากร้อง เพลงไง ใจ มันรักจริงๆนะคุณเนาะ
ร้องเพลงได้ภัยร้อมากเพื่อนปรบมือกันเกลียวกราวทุกครั้งเลย
เมื่อเพลงจบลงนะคะตูนยังยิ้มอย่างมีความสุข
ครูดีใจมากที่สิทธิ์รักมีชื่อเสียง
เจริญก้าวหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ
ครูรักแล้วก็ภูมิใจสิทธิ์รักคนนี้เป็นที่สุดจ้ะ
สิทธิ์ตัวน้อยของครูมากเสมอ
ส่งท้ายชื่อครูสมศุกร์พันมาดี
อันนี้เป็นความประทับใจตั้งแต่เล็กเลยนะคะ
ก็มาเล่าผ่านเหตุการณ์ข้อความให้เราได้ฟังกันคุณ
นอกจากนี้ค่ะเพื่อนที่สวนกุหลาบนะคะ
ก็ยังมาประมูลของชิ้นที่ห้า

ไปร่วมบริจาคด้วยเป็นในช่วงพี่ตูนวัยละอ่อน

พี่ตูนบอกว่าเอาให้ไว้ก่อนไอ้คนรับมาก็งงนะ
เออนะคะพี่ตูนบอกว่าเดี๋ยวเราดัง
จะไม่มีเวลาเอาไปให้นี่

แล้วก็ดังจริงพูดเล่นในอดีต
แต่กลับกลายเป็นว่าเขาทำฝันของตัวเองให้เป็นจริง

ทุกคนรักนั่นเองทั้งประเทศเลยนะคะ